แล้วก็อยู่กับเพื่อนนี่แหละรอลูกค้าจะมาใช้บริการ
สักพักหนึ่งมีชาวต่างชาติกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ชาย
คงจะเมาด้วยค่ะน่าจะเมาได้ที่เลยนะคะ

พอได้ยินเสียงสตาร์ทรถออกไปเนี่ยก็วิ่งตามสิคะ

นี่ค่ะก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้
กระชากตัวคนขับลงจากรถเขาบอกแหมเกือบเกือบวางมวยเหมือนกัน
แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นนะคะ

นี่แหละค่ะก็เป็นเหตุการณ์เมื่อคืนนะคะ

หลังจากนี้ตำรวจก็จะเรียกชาวต่างชาติกลุ่มนี้มาสอบสวน
แล้วก็ให้ชดใช้ค่าเสียหายกับเจ้าของรถต่อไปค่ะ